แต่โปรเจกต์นี้เขาเริ่มทำมาตั้งแต่สองปีที่แล้ว
เขาก็หาทุนจัดงาน

เขาก็ไปรอบปฐมฤกษ์เขาก็จัดรอบปฐมฤกษ์ให้
ยากและต้องใช้กำลังกายกำลังทรัพย์สูง
ก็เลยอยากจะขอระดมทุนเพื่อช่วยเหลือทีมที่จะไป
เพราะว่าการไปเนี่ยนอกจากว่าเป็นความชอบความรักส่วนตัวแล้ว
ส่วนหนึ่งก็จะเป็นชื่อเสียงของประเทศ
สื่อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ประเทศ
เราได้ว่าคนของเรามีความสามารถมีความเก่งในการที่จะทำอะไรที่ยากๆได้
นะคะขึ้นสู่ที่สูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบ เมตร
ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องปกติที่จะทำกันได้ง่ายนักในคนทั่วๆไป
แล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่อายุถึง หกสิบห้า ปี
ท่านหนึ่งจะหกสิบหกแล้ว

ก็จะเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่สามารถขึ้นสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ได้

ซึ่งเขามีผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งเด็กขึ้นไปเยอะแยะมากมาย
ทำสถิติกันทุกปีนะคะ
ของเราคนไทยที่ผ่านมามีเพียงสองท่าน
คือคุณหมออาคมขึ้นทางฝั่งเนปาลไปฝั่งทิเบต
แล้วก็คุณหนึ่งวิทินันขึ้นทางฝั่ง เนปาล
คุณหนึ่งเป็นผู้ชายไทยคนแรกคนไทยคนแรกที่ขึ้นเขาเอเวอเรสต์
คนที่สองคือคุณหมออาคมแต่ขึ้นคนละฝั่งกัน
แต่ครั้งนี้จะเป็นการทำสถิติว่าอายุเยอะที่สุด หกสิบหก ปี
แล้วก็มีผู้หญิงคนแรกของไทยที่จะขึ้นเขาเอเวอเรสต์ค่ะ
ขอความช่วยเหลือทุกๆท่านที่จะยินดีช่วย
จะปีนเขาที่ ที่ไปที่ไหนมาบ้าง ไปที่ไหน งานนะ อืมเอาไปลงข่าวก็ก็พี่ก็ หมอให้หมอถามเขาหน่อยเนาะว่าเอออะไรยังไง
ก็จะรับยังไม่ค่อยไหวอยู่ได้ไม่กี่เดือน